ผมจะขอลาออกจากประชาชนไปเป็นราษฎร

ออกจากบัตรประชาชนไปเป็นราษฎรมันก็เหมือนกัน

ไม่ได้กูรับปากเอาไว้ต้องทำงานด้วยกัน

นี่ผมหนีออกจากบ้านมาผมรับไม่ได้
ก็ผมมาสืบทราบทีหลังว่าพ่อกับแม่ผมมีอะไรกัน

เดี๋ยวจะมีเรื่องกันซะ
ใจหายแวบ ไอ้กูไม่น่าหาเรื่อง ไม่น่าไป

พี่เบิร์ดเงินเดือนก็ไม่ขึ้น
นะทำงานหามรุ่งหามข้ามพี่
แล้วลาออกไปเนี่ยมีจุดหมายหรือยัง

จริงเหรอเอาทำไมอะ วันๆไม่ต้องขายใครเพราะ ว่าไม่มีใครมาซื้อ

สี่สิบลัง สี่สิบลูก

ที่เราอยากจะลาออกเพราะอะไรเหตุผล
พี่เบิร์ดมันเหนื่อยผมไม่อยากอยู่แล้วพี่

เขาอยากได้เงินเขาไม่ได้อยากร
วย อยากได้เงินใช่ไหม เออ
ใช่ ถ้าอยากได้เงินเนี่ย

มึงนี่ดูละครมากนะต้องมีภาพนึกตลอดเลย

งั้นลองเล่นดูไหม

มาดูดิ

พี่มีเงินพี่ปล่อยรถใหญ่ได้เหรอ
จะบ้าแล้วพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด

ใครอยากได้เงิน หนึ่งพัน

อย่างนี้ไม่ได้ต้องบอกว่าฉันน่ะสิ

จะได้จริงป่ะเนี่ย
ได้ดิ ลองดูไหม โอ้ย อะ ฉันนะสิ
ใครอยากได้เงินหนึ่งพัน สี่ละฉัน

เอาไป ว้าว

ใครอยากได้เงินอีก สองพัน
ชาลาตี อุ้ย

อะไรวะ

ใครอยากได้เงิน อีกหนึ่งพัน

ใครอยากคืนเงินสี่พัน

ถ้าไม่คืนผมจะโทรบอกเมียแกว่าแกซ่อนเงินไว้ตรงไหน
มากกว่านี้เอาไปเถอะ

คนบ้าอะไรซ่อนที เจ็ดแปด แสน เคยซ่อนไว้แล้วขายรถ คืนง่าย มากเลย

นี่มึงไปถามคนใส่สูทน่ะรวยแน่

สวัสดีครับ

แล้วมึงรู้จักชื่อผมไหม เฮ้ย ใบ

ไอ้ใบโถย
มึง มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
คุณครูไง

ผมฟุกอะพี่
ทำหลายธุรกิจเหมือนกันพี่ มาทำธุรกิจสีเทาครับ เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้าข้าข้าไม่ยุ่งด้วย นี่นะ เออ
ข้าบอกให้นะไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ยมันไม่

มันไม่ดียังไงอะพี่ ก็ธุรกิจสีเทาอะพวก ไอ้ทำอะไรธุรกิจสีเทา ปั้นหุ่นอาสีเทาขายฮะ แต่พอเลิกจากธุรกิจสีเทาแล้วก็มาจับธุรกิจใหม่ครับ

ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินฮะ

รวยฮะนี่ขยายสาขาไปหลายสาขาเลยครับ

แต่ตอนนี้ที่ขาดคืออุปกรณ์

อุปกรณ์ที่แบบใช้ตักแมลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ

ลิว
จริยาเฉยๆอันนี้ตะหลิว

วันนี้ที่โบราณเขาบอกเลยใช่ไหมพี่

อะไร เข้าเมืองตาหลิว

เฮ้ยกระบวยสิถูกกว่า

นี่ถูกกว่า นี่ถูกที่สุด อันนี้ถูกที่ ผมถูกกว่า ผมถูกกว่า

แล้วสรุปอุปกรณ์ครัว อุปกรณ์ครัวสามอย่างเนี้ย เด่นเลย

และนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณอ๊อฟ
ไม่น่าง่ายและก็ไม่น่ายากครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณอ๊อฟจะรู้หรือเปล่า
ตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่เดียว